เดี๋ยวเอายาไปกินแล้วกัน

ก่อนกินก็ท่องนโมสามจบ

เดี๋ยวอาการจะดีขึ้นเดี๋ยวหมอไปดูโต๊ะนู้นก่อน

เห็นสีนงสีหน้าไม่ค่อยดีเนี่ย ครับผมครับ ยิ่งเห็นคุณหมอจ่ายยาเมื่อกี้นี่เครียดหนักกว่าเดิมอีกค่ะ หายแล้วค่ะ ตอนนี้หายแล้วค่ะ น้ำแข็งจะเอาสัก สองสามซีซีไหม โอ้โหสายเตรียม

หายแล้วค่ะตอนนี้หายแล้วค่ะ
ระวังหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับพวกแมลงต่าง

เพราะว่าเป็นช่วงที่มีฝนตกเยอะ

แบบนี้ดูอาการแล้วคงต้องไปถามอาจารย์หมอ
อาจารย์แสงสุริยเทพ ตอนนี้ไม่รู้ตื่นหรือยัง ตกลง

ตกลงคุณเป็นหมอประเภทไหน

ว่าตอนนี้มีปัจจัยอะไรที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลง ฟ้าฝนเมืองไทยของเราบ้างนะครับ
คุณผู้ชมนี่คือกลุ่มฝนนะครับที่น่าจับตามองเป็นกลุ่มฝนที่เกาะตัวบริเวณอ่าวเบงกอนะครับ

หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะค่อยเข้ามามีบทบาทกับเมืองไทยของเราแล้วนะครับ
จุดแรกที่จะโดนก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
เลื่อนที่ผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
หลังจากนั้นก็จะแผ่กระจายมาต่อในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทย
นี่คือกระแสลมนะครับที่พัดเข้าสู่หย่อมฝนหย่อมนี้นะครับ
ซึ่งหย่อมฝนห่อมนี้เองเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นปัจจัยตัวสำคัญที่จะเปลี่ยน
กระแสลมเมืองไทยของเราให้เข้าสู่ฤดูฝน ซึ่งวันสองวันนี้ก็คงจะได้ยินประกาศ
กรมบุตุนิยมพัทยาเรื่องของการก้าวเข้าสู่ฤดูฝนเมืองไทยนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยการคาดการณ์สถานการณ์ฝนเมืองไทยของเราเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
นี่คือช่วงเช้าวันนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่าส่วนใหญ่กลุ่มฝนยังคงอยู่กลางทะเลแถวบริเวณฝั่งพม่าซะส่วนใหญ่นะครับ
หลังจากนี้ช่วงเก้าโมงครับก็จะเริ่มเข้ามามีบทบาทแล้วนะครับ
ภาคเหนือฝั่งตะวันออกนะครับภาคอีสานตอนบนต้องระวังหน่อยเป็นฝนมาจากลาวนะครับจากเวียดนามก็จะเข้ามามีบทบาทเช่นเดียวกัน
ไปดูตอนเที่ยงครับจะสังเกตว่าโอ้โหกลุ่มฝนนั้นเริ่มกระจายตัวเข้ามาแล้วนะครับค่อยๆเบี่ยงเข้ามาบริเวณปีกตะวันตกของประเทศไทย
ซึ่งกลุ่มฝนที่อยู่ในบริเวณอ่าวเบงกอลเนี่ยนะครับตอนนี้มีลักษณะหมุนวนนะครับจึงไปดูดเอาฝนที่อยู่ฝั่งลาวฝั่งเวียดนามเนี่ยนะครับเข้าไปหากลุ่มฝนดังกล่าวนั้นกลุ่มฝน ถ้าหากดูเนี่ยนะครับจะสังเกตว่าค่อยๆขยับจากปีกตะวันออกแล้วก็ขยับมาบริเวณปีกตะวันตกของประเทศไทยนะครับก็จะมีในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับจะสังเกตว่ามีจุดสีแดงๆครับเป็นจุดที่ต้องระวังหน่อยเพราะว่ามีโอกาสเจอฝนตกหนักนะครับลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับส่วนใหญ่ก็อยู่ในแถวบริเวณตอน
บนนะครับส่วนนี้เป็นช่วงค่ำนะครับก็จะมีกลุ่มฝนเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนือยังคงต้องระวังนะครับฝนอาจจะตกหนักในหลายจุดหลายพื้นที่ซึ่ง บางจุดเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เจอฝนตกมาแล้วติดต่อกันหลายวันสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของภัยทางธรรมชาติที่เกิดจากน้ำนะครับใครอยู่ในบริเวณที่มีน้ำเอ่อล้นตลิ่ง
นะครับคงต้องเฝ้าระวังหน่อยนี่คือสถานการณ์ฝนในช่วงค่ำนะครับก็จะ ค่อยๆจางหายไปแต่ว่า คนกรุงเทพครับคนกรุงเทพก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะครับถึงแม้ว่าจะ ฝนเนี่ยนะครับจะไม่มีบทบาทในวันนี้มากแต่ว่าหลังเที่ยงคืนวันนี้เป็นต้นไปฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีบทบาทกับคนกรุงมากยิ่งขึ้นนี่คืออุณหภูมินะครับจะสังเกตว่าภาคเหนือเนี่ยนะครับอุณหภูมินี่ เย็นกว่าภาคอื่นเลยนะครับเป็นสีส้มอ่อนๆเท่านั้นส่วนบริเวณตอนกลางนั้นยังคงร้อน

กำลังค่อยเข้ามาสะสมกัน

เดี๋ยวมีฝนตกเดี๋ยวมีลมพัดเย็น
ก็อาจจะทำให้ร่างกายนั้นอ่อนแอได้นะครับ

ก็มีโอกาสที่จะออกมา ป้วนเปี้ยน

ใครที่เจอสิ่งมีชีวิต

คงต้องหาวิธีที่จะ

จากบ้านให้ดีให้เร็วที่สุดนะครับ
โดยเฉพาะตามรองเท้าต่าง

ใครที่จะใส่รองเท้าก็เอา ทำความสะอาดให้เรียบร้อย

ที่สำคัญจำงูให้ดีว่างูเนี่ยนะครับ
ลักษณะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ
เพราะว่าถ้าหากเจองูกัดแล้วเนี่ยนะครับ
การที่เราสามารถที่จะจำงูได้ว่ามีลักษณะหน้าตายังไง
ก็จะสามารถที่จะช่วยยื้อชีวิตเราได้มากกว่าปกติ
คุณหมอจะได้ใช้เซรุมได้ถูกนะ ถูกต้องครับ

นี่จะจัดการยังไงอะคะ

เลี้ยงไว้เป็นเครื่องราง

เขาไม่เลี้ยงกันเหรอครับ พัดลมก็หมุนอย่างนั้นนะหมอแล้วหมอแล้ว เมื่อกี้เนี่ย ใน กระแส

หาเงินสมทบทุนโรงพยาบาลผมหน่อย

ช่วย แข่งกับนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกโรค

บาท อีกสองบาทเป็นค่าครู

ไปซ่อมโรงพยาบาลก่อนแล้วกันนะตอนนี้